ปฏิเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ถนนมอเตอร์เวย์แถวพานทองนะครับ
เมื่อวานนี้รถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อ
ซึ่งรถบรรทุกหกล้อเขากำลังจอดอยู่ข้างทางเพื่อจะเปลี่ยนยาง
และรถพ่วงสิบแปดล้อก็ชนรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ
ทำให้เหตุนี้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดศพครับ
ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์พร้อมแพทย์เวร
แล้วก็กู้ภัยมูลที่ธรรมรสมีมณีรัฐ
ตรวจสอบเหตุรถชนกันบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพ
หมู่สี่ตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
พบรถพ่วงสิบแปดล้อฮีโนสีขาว
กับรถบรรทุกหกล้อฮีโนสีขาวบรรทุกเหล็ก

เชฟโรเล็ตแคปติว่าสีดำ

มีผู้เสียชีวิตทันทีจำนวนถึงเจ็ดศพ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่รายนะครับ

ทราบชื่อก็คือนายสุทัศน์คำแสงอายุ สี่สิบห้า ปี

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ
ใช้เวลาในการช่วยออกมา๑๐นาที

แล้วก็นำผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
รีบส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ
สอบสวนนายสิทธิพลยังรอดเจ้าของรถบรรทุกหกล้อ
ที่เขาจอดเพื่อที่จะรอเปลี่ยนยางอยู่เนี่ยนะฮะ

จะไปส่งเหล็กมุ่งหน้ามากรุงเทพมหานคร

ก็เลยต้องจอดข้างทางเพื่อรอเปลี่ยนยาง
ซึ่งตัวคนขับรถเองนะครับได้รีบขับรถออกมาจากไซส์งาม
พร้อมน้องสาวแล้วก็ภรรยา
โดยพาคนงานมาที่เกิดเหตุด้วยฮะ
ระหว่างที่จอดเปิดไฟขอทางอยู่หลังรถบรรทุกหกล้อ
เพื่อรอรถมาเปลี่ยนยางเนี่ยนะฮะ
จู่ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อคันใหญ่เลย
ของนายสุทัศน์ขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งมาที่เลนไหลทาง
โดยที่คนงานจำนวนเจ็ดคนนั่งอยู่ข้างทาง

ที่สิบแปดล้อจะพุ่งชนท้ายรถกระบะ
แล้วก็กวาดคนงานและรถที่จอดอยู่ทั้งหมด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
สุดท้าย แล้วก็ผมก็เลยเดินไปหาแฟนผมก่อนไปบอกแฟนผมว่าโทรหาพี่สาวยังว่าให้โอนเงินมาค่าเปลี่ยนยาง พอคุยกับแฟนเสร็จพอแงะหน้าไปรถคันเนี้ยเขาก็ออกซ้ายสุดมาแล้วผมออกมาผมดูเขาจะเบรก ผมมองอีกทีนึงเขาไม่เบรกแล้วเขาไม่ อ๋อ
น้องสาวกับแฟน เรียกน้องสาวกับแฟนอะโดดออกมารถมา ผมโดดแฟนผมก็โดดแล้วแต่ไม่พ้นก็กระแทกรถผมก่อน กระแทกรถผมเข้ามานี่มากระแทกรถกับหกล้อหมุนแล้วก็ลูก ไม่ทันแล้ว

แต่วันนั้นคือไม่ได้ขับขับรถคันอื่นตามมา
แล้วก็จอดเปิดไฟกระพริบคือเหมือนกับจะให้สัญญาณให้รู้นั่นแหละ
ว่ามีรถที่เสียอยู่ข้างหน้านะรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยรถพ่วงก็มากวาดไปหมดเลยนะคะ
ก็มีผู้เสียชีวิตเจ็ดคนทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด
นะครับก็เป็นลูกน้องของคุณสิทธิพลด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงเพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้าที่จะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตกันนั้นนะครับทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็เขามีการถ่ายเซลฟี่ร่วมกันนะ ตอนไหนรู้ไหมตอนที่นั่งอยู่ที่อืม
มีรถมาช่วยมาเปลี่ยนยางรถของรถเขาเนี่ยครับ
แต่ปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะฮะ